คุณผู้ชมมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะเรียกว่าแซ่บต่อกับข่าวนี้นะคะ
กับข่าวการเลิกลาของคุณตรงแล้วก็น้องเบสนะคะ
จริงแล้วที่มันข่าวแบบว่ากระพือหนักมากแล้วก็เป็นกระแสสนใจ
ก็เพราะว่าคุณพ่อสมรักออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
แล้วก็ชี้แจงแบบชัดทุกมุมจริงค่ะ

แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนอยากรู้เนี่ยแหละค่ะ

ออกมาแฉแบบชัดทุกมุมว่าฝ่ายชายทำอะไรกับลูกสาวตัวเองบ้าง
พอดีเลยเลยขออนุญาตขอถามนิดนึงนะคะ
พอดีแกมาทำอัดรายการกับพี่เตวรปัตรนี่แหละค่ะรายการกีฬา
เราก็เลยขออนุญาตสอบถามนะคะว่าสถานการณ์จริงตอนนี้มันขนาดไหนแล้วค่ะ
ซึ่งพี่แจ๊กรีนเองนะคะได้ฟังตอนแรกตกใจเลยค่ะ
เมื่อวานพ่อสมรักบอกให้ตรงเข้ามาเก็บข้าวของจากบ้านใช่ไหมคะ
ล่าสุดนะคะพอโทรไปปุ๊บชั่วโมงอีกชั่วโมงถัดมา
กลับมาบ้านแล้วก็เก็บของไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนภาพหลุดนะคะที่มีตรงกับสาวคนนึงเล่นน้ำสงการด้วยกัน
พี่สมรักบอกว่าโอ๊ยจริงเห็นมากกว่านี้อีก
ดิฉันตอนสัมภาษณ์ตกใจเลยอะมันมากกว่านี้อีกเหรอค่ะ
พร้อมกับบอกว่าหลังจากนี้ทุกคนต้องใช้ชีวิตต่อไป
ถือว่าจบกันด้วยดีค่ะตัวเองเป็นพ่อเป็นผู้ใหญ่

ส่วนน้องเบสตอนนี้นะคะกำลังใจดีมาก

ฟังจากปากของคุณพ่อเขาเองละกันค่ะ
ก็ผมเห็นหมดทุกรูปแหละเห็นหมดทุกรูปแล้วมันก็แล้วแล้วแต่เขานะครับ
แล้วแต่เขานะครับ แต่เราไม่ได้ถามใช่ไหมคะว่าเป็นใคร?
ไม่ได้ถามเป็นส่วนตัวเขาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนคลับ
เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นะครับค่ะอืม
แต่ว่าในความในความเข้าใจซึ่งกันและกันมันหยุดแค่นี้ก็ต้องหยุดแค่นี้
ที่บอกว่ามาเก็บข้าวเก็บข้าวของออกจากบ้านนี่เก็บไปยังคะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรกันแล้ว

ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจแหละนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ตามเชียร์เบสตรงๆนะครับ
เมื่อเดินทางถึงที่สุดแล้วไปต่อกันไม่ได้
ต่างคนต่างเดินก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไป
แล้วต้องบอกว่าหลังจากที่คุณพ่อสมรักให้สัมภาษณ์กับเรา
ปรากฏว่ากระแสดีมากนะคะหลายคนก็เข้ามาชื่นชม
พี่สมรักก็พูดตรงนะความเป็นผู้ใหญ่เนาะ
ก็ต้องให้อภัยนะคะแล้วก็มีการสอนด้วย

ก็รอติดตามอีกทีแล้วกันนะคะว่า
ต้องฟังสองฝ่ายแหละ ตรง แล้วก็น้องเบสด้วยนะคะแต่นี่ในมุมของความเป็นพ่อเห็นอะไรมาก็เป็นห่วงลูกสาวแหละนะคุณผู้ชมนะ ใช่ต้องรอฟัง ตรงแล้วก็เบสด้วย